ยังตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีผู้มนุยการโรงเรียนวัยห้าสิบเอ็ดปี
คบหากับนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่ปีในเชิงชู้สาว
โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ซึ่งเราก็บอกชื่อผอได้แล้วล่ะ
ในโลกโซเชียล แล้วก็ เห็นชื่อกันหมดแล้วเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงก็มีชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ

คือล่าสุดที่เป็นความคืบหน้าก็คือ

ว่าไปขี่บิ๊กไบท์เที่ยวที่ผาตรอมใจเขาใหญ่

แต่ไม่ไปรายงานตัวที่ต้นสังกัดยังไม่ยอมไปพูดไปให้ข้อมูลอะไรเลย

ใช่ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้นายณฐาภพบุญทองโทอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นไลน์ของกลุ่มบิ๊กไบท์กลุ่มนึงเขาก็ส่งข้อความคุยกัน
มีข้อความบอกว่าเหตุการณ์ใกล้ปกติเย็นนี้ที่ไหนดี
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เนี่ยค่ะเหมือนแบบใบเกอร์
แล้วก็ถ่ายภาพอย่างนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ผาตรอมใจที่เขาใหญ่
แล้วก็เราก็เลยไปดูในโลกโซเชียลนะคะ
ผู้มนุยการคนนี้เนี่ยเขาชอบขี่บิ๊กไบท์คุณภาคภูมิมีรูปขี่บิ๊กไบท์เยอะเลย
ไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง

โอ้ยเป็นแสนสองแสนคุณภาคภูมิเนี่ยมีบิ๊กไบท์คู่ใจ
แสนสองหมื่นบาทยังไม่ติดป้ายทะเบียน
มันก็อยู่ที่ว่าเป็นผอคนนี้ที่โพสต์เองจริงหรือเปล่า
หรือถ้าโพสต์เองจริงเป็นไลน์ของเขาจริง
อันนี้โพสต์ไว้ณปัจจุบันนี้เลยใช่ไหม

ตั้งใจไหมกับป้ายคำว่าผาตรอมใจคำว่าตรอมใจอะไรแบบนี้
ถ้าทุกอย่างเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้จริง

ต้องกลับมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นกับทางหน่วยงานต้นสังกัด
ต้องมาพบตำรวจเพราะถูกแจ้งข้อหาไว้แล้ว
คือทางคณะกรรมการหรือว่าทางตำรวจเขาให้ความเป็นธรรมนะคะ
เขาบอกว่าคือเขาก็รอนะรอผอมาชี้แจง
เท็จจริงยังไงเนี่ยคุณก็ต้องมาชี้แจง

ก็ตามผิดตามถูกก็ลงโทษกันไปตามระเบียบ
คุณจะไปคุณจะไปตรอมใจอยู่ผาตรอมใจไม่ได้มันเป็นเรื่องทางกฎหมาย

หนีไปผาตรอมใจหลบไปพักใจป่ะ

ทีนี้มาดูความคืบหน้าการสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหกนะคะ
ก็มอบหมายให้นิติกรรวบรวมเอกสารรายงานผลสอบ
ที่พบว่าพอคนนี้มีมูลความผิด
ส่งให้ศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมารู้เรื่องแล้วค่ะ
เพื่อตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงต่อไป
สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก
บอกว่าก็จะเปิดโอกาสนะคะ
ให้ผอคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถมาชี้แจงได้

มาแก้ต่างกับคณะกรรมการสอบวินัยได้ค่ะ
เพราะว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่จนถึงตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยคุณภาคภูมิครับ
ไม่ไปโรงเรียนไม่ไปทำงาน
อ้างว่าไม่สบายรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
โทรศัพท์มือถือก็ปิดติดต่อไม่ได้
แต่มีภาพในโลกโซเชียลไม่รู้ว่าเขาโพสต์เองหรือไม่

เนี่ย ด้านรักษาราชการแทน
ศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา
นายสุวิทย์ศรีฉายบอกว่า
เบื้องต้นนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษานครราชศรีมาเขตหก
ก็รายงานผลการสอบสวนเบื้องต้นแล้วอะค่ะ
ว่ามันมีมูลความผิดจริงจริงอะนะคะ เดี๋ยวภายในวันนี้เนี่ย อืม
ต้นสังกัดก็จะส่งรายงานเป็นลายลักษณอักษร

แล้วก็จะมีคำสั่งพักราชการผอคนนี้ค่ะ
โดยตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงต่อไปด้วยนะคะ
ใช้เวลาในการสอบสวนไม่เกิน๑๒๐วัน
ถ้าผิดจริงโทษก็คือปลดออกหรือไล่ออกจากราชการ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ
ทางเขตก็ไม่นิ่งนอนใจตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงโดยด่วน
คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับก็ได้ไปดำเนินการเรียบร้อย

และทางพอเขตก็ประสานมาทางจังหวัด
เพื่อที่จะรายงาน ผลการสอบสวน
และให้ทาง ศึกษาธิการจังหวัดนะครับตามอำนาจตามคำสั่งคสช.
ที่สิบเก้าเนี่ยแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงแก่
พอท่านนี้เสร็จเรียบร้อยคงจะให้พักราชการไว้ก่อน
เพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนจนแล้วเสร็จครับท่านครับ
ยังครับท่านเพราะว่ากรณีที่จะให้ออกจากราชการนั้น
ต้องมีปรากฏแน่ชัดว่า สอบสวนวินัยในร้ายแรงแล้ว

จรรยาบรรณวิชาชีพครูเนี่ย
นอกจากผู้บริหารจะเป็นครูแล้วต้องเป็นผู้บริหารอีกนะครับ
ต้องยึดมั่นแล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คณะครูอาจารย์ด้วยอย่างนี้ โดย
สืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลแล้วก็พยานวัตถุ
เพื่อจะให้แน่นหนาขึ้นนะครับในการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ก่อนหน้านี้ตำรวจได้เชิญตัวแม่ของเด็กหญิงชั้นมสองวัยสิบสี่ปีมาให้ปากคำนะฮะ
แต่แม่ก็ไม่ให้รายละเอียดอะไร
แล้วแม่ก็ไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีกับผอคนนี้ด้วย
ที่มามีความสัมพันธ์ชู้สาวกับลูกสาวของตัวเองนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรฮะคดีแบบนี้
ตำรวจสามารถดำเนินคดีเองได้
เพราะว่าใครที่คิดว่าเด็กอายุต่ำกว่า
ยังไม่บรรลุนิติภาวะผู้ปกครองสองฝ่ายยอมกันแล้วหรือยอมกันได้เนี่ย

ถ้าต่ำกว่าสิบเจ็ดนี้ต้องขออนุญาตศาลด้วยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดภูมิกับการสพบัวใหญ่บอกว่า
ขณะนี้ชุดสืบสวนของตำรวจ
ก็กำลังเร่งหาพยานหลักฐานพยานบุคคลวัตถุพยาน
อย่างเช่นไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางและสถานที่
โดยเฉพาะที่รีสอร์ทที่ผอเคยพาเด็กนักเรียนชั้นมสองไปเปิดห้องพัก

เดี๋ยวจะออกหมายเรียกถ้ายังไม่มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
ก็จะขอสารออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป
วันนี้ก็มีการออกมาให้ความเห็นของทางกลุ่มผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่นะครับ
โดยนายปริญญาประจงพอโรงเรียนบ้านหนองพลวงอำเภอบัวใหญ่
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนผอโรงเรียนของพื้นที่นั้นนะครับ
ก็ออกมาเรียกร้องว่าคนที่เป็นผู้มนุยการโรงเรียนเนี่ย

ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวฉันชู้สาวกับนักเรียน
ส่วนตัวรู้สึกเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันสร้างความเสื่อมเสียให้กับข้าราชการครู
ไม่ใช่แค่ในพื้นที่แต่ว่าเป็นทั้งวงการเลยนะครับ
ขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเอาผิดทั้งทางวินัยและอาญาจนถึงที่สุด
และควรถอนใบประกอบวิชาชีพครูกับพอคนนี้ด้วย
ครูมาจะเกษียณปีนี้ ยังไม่เคยมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วก็เป็นคนบัวใหญ่โดยกำเนิด คนที่มีเรื่องนี่เขาไม่ใช่คนบัวใหญ่นะครับ มาจากที่อื่น ทำให้พวกเราเสียหาย แล้วทีนี้ทางเขตหกเราเนี่ยผอโรงเรียนหรือครูก็ดี ได้รับความอับอาย เพราะว่าถูกโทรศัพท์ถามมาประจำ และพฤติการเช่นนี้เนี่ยเขาก็เป็น เป็นแล้วก็ไม่เปลี่ยน
รู้ครับทุกคนรู้ตั้งแต่เป็นครูมาเลยนะครับ
อันนี้มันเป็นจิตสำนึกของปุถุชนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
การไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กเนี่ยยังไงมันก็ไม่ถูก
เราทุกคนมีลูกมีหลาน จะต้องปกป้องคุ้มครองหลาน
อย่างไรก็คืออย่างนั้น อันนี้ก็คืออย่าง
อย่างเช่นสมมุติว่าคนที่มีวินัยมีจรรยาบรรณด้วย
เป็นผอโรงเรียนด้วย มีใบประกอบวิชาชีพครู
ก็เหมือนกับว่ากดดันอยากจะให้ไล่ออกสถานเดียว

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะคะ
ก็เข้าพบผู้กำกับการตำรวจภูทรบัวใหญ่
สอบถามถึงความคืบหน้าเรื่องคดี

ผอคนนี้แต่ที่น่าเป็นห่วงมากค่ะ

ก็คือน้องเด็กหญิงม๒อายุ๑๗

ขาดการติดต่อไปติดต่อไม่ได้
เขาก็กังวลใจว่าจะได้รับอันตรายไหม

เพราะข่าวก็ดังข่าวใหญ่ขนาดนี้

มันก็จะเสียโอกาสทางการศึกษาด้วย
แล้วก็เรื่องนี้ทางศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
มันก็เสื่อมเสียแวดวงการศึกษาของในพื้นที่ของทางจังหวัดนะคะ
แล้วก็แวดวงครูบาอาจารย์ทั่วประเทศเลยล่ะ
ก็อยากจะให้สังคมมองว่ามันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
ครูดีมีอยู่เยอะแต่ไม่ค่อยได้เป็นข่าว
พอมีครูทำตัวไม่ดีคนเดียวเนี่ย

กลัวว่าครูดีเขาจะหมดกำลังใจ
แต่ว่ามันก็ให้ข้อคิดกับเราเรื่องหนึ่งนะที่ต้องต้องคิดกันนะ
ก็คือพอคนนี้ก่อนจะย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้เนี่ย

ใช่ค่ะ เพราะว่าโอ้โหก็ประวัตินี่ก็เรื่องลือเลย
แต่เหมือนกับพอคนนี้ก็พยายามยืนยันกับคนในพื้นที่
พยายามยืนยันกับคณะกรรมการตั้งแต่เริ่มต้นว่า

มีปัญหาที่หนึ่งขอย้ายไปอยู่ที่อื่น

การที่คนที่มีปัญหาแล้วย้ายออกจากพื้นที่เนี่ย

หรือการไปสร้างปัญหาให้กับที่อื่น
ไม่ใช่แค่วงการที่เกิดขึ้นกับวงการครูนะขณะนี้นะ
ตำรวจทหารหรือทุกวงการต้องมีคนดีและคนไม่ดี
คนดีส่วนมากไม่ค่อยเป็นข่าวอันนี้ถูก

ถ้าย้ายเข้ากรุไปอยู่ส่วนกลางอะไรก็ว่ากันไป

มันคือการไปสร้างปัญหาให้พื้นที่อื่นหรือเปล่า

ก็เหมือนกับเป็นการให้โอกาสในการปรับปรุงตัว
สำหรับพื้นที่เดิมคุณเคยทำผิดก็จริง
คุณก็รับผิดรับโทษในสิ่งที่คุณทำผิดในพื้นที่เดิม

มันก็เป็นการให้โอกาสคนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็รอดูกันต่อไป